พูดถึงเรื่องของวงการการเมืองแล้วมาดูวงการบันเทิง
โอ้โห ดาราศิลปินนักแสดงต่าง
สั่นสะเทือนมากอะค่ะ ใช่ค่ะนอกจากจะมีการติดโควิดแล้วนะคะ
บางคนก็ไปร่วมงานในสถานที่นั้นมีคนติดโควิด
เขาก็ประกาศเลยนะประกาศรับผิดชอบต่อสังคม
ก็คือการกักตัวเดี๋ยวเราไล่เลี้ยงให้ดูกันเลยนะคะ
คือแบ่งแบบนี้นะในวงการบันเทิงเนี่ย
อย่างน้อยแปดคนเป็นนักร้องนักแสดงเนี่ย
บรรดาผู้บริหาร๑แล้วก็มีนักแสดงสมทบอีก
ที่ยืนยันแล้วว่าติดโควิดมีใครบ้างเนี่ยคนแรกคนนี้เลยค่ะ
เป็นวันแรกเลยที่มีข่าวคุณสแตมคุณสแตมอภิวัฒน์นะคะ
มาเลยลำดับถัดมาเป็นคุณปีโป้นัชพันธ์
คุณกัจจังจิรันทรคนนี้ไปเที่ยวเชียงใหม่มา
ดีเจเพชรจ้า เวไทเทเนียม และคุณแบงค์นิธิจากค่ายนาดาว
ส่วนศิลปินดาราที่ที่จะอ่านต่อไปนี้นะฟังนะคะ

แต่เขาบอกว่าเขามีความสุ่มเสี่ยงเพราะไปทำงานในสถานที่ที่มีคนติดโควิด
แต่ละคนนะคะบอกว่าขอกักตัวสิบสี่วัน
โอมค็อกเทลค่ะโพสต์ข้อความบอกว่าทีมงานในวงเนี่ยติดเชื้อ

สมาชิกในวงทุกคนไปตรวจหมดแล้วไม่มีใครติดนะคะ
แต่ขอกักตัวต่อไปแล้วก็จะตรวจซ้ำอีกครั้งค่ะ
งานหลังที่จองตัวผมไว้เนี่ยผมขอเลื่อนไปก่อนนะคะ
กว่าจะครบกำหนดกักตัว สิบสี่ วันแล้วผมจะไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คนถัดไปคุณฟักกลิ้งฮีโร่นะคะโพสต์แจงผ่านเฟซบุ๊ก
คนนี้ขอประกาศกักตัว สิบสี่ วัน หลังจากทราบว่าทีมงานในวงติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่ง คน
หลังจากทราบเรื่องค่ะไปตรวจหาเชื้อแล้วไม่พบนะคะแต่ก็ขอรับผิดชอบเช่นเดียวกันกักตัวสิบสี่วันค่ะ
คนถัดไปนะคะพีฮอตคนนี้เป็นแรปเปอร์ชื่อดังค่ะ
ขอกักตัว สิบสี่ วันเหมือนกันหลังจากไปร่วมร้องเพลงในงานเลี้ยงแถวแถวรังสิต
กับวงค็อกเทลนั่นเอง สี่ เมษายน ผมขอกักตัว สิบสี่ วันครับ
คุณหนึ่ง อี ที ซี โพสต์ข้อความผ่านไอจีเช่นเดียวกันนะคะ

พร้อมกับหาเชื้อว่ามีหรือเปล่า
หลังจากทราบว่ามีผู้ติดโควิดสองรายไปร่วมคอนเสิร์ตในงานเลี้ยง

คือวงอีทีซีเขาไปแสดงนะคะเมื่อวันที่สองเมษายน
นอกจากนี้ค่ะคุณเป้บดินหรือเป้วงมายโพสต์ว่า
โชว์ที่ร้านวอร์มอัพที่เชียงใหม่สี่เมษายน
ตอนนี้ผมไปตรวจแล้วนะกำลังรอผล
แต่หลังจากนี้ไปก็จะได้กักตัวแหละสิบสี่วัน
ขณะที่หกสาวคนนี้
เมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม
แล้วปรากฏว่ามีคนติดโควิดในการประชุมด้วย
ทุกคนตอนนี้เข้าสู่กระบวนการตรวจเชื้อนะคะ
และหลังจากนั้นผลออกมาจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ
ถ้าใครติดเข้าสู่การรักษาต่อไป

เอามาดูอัปเดตล่าสุดค่ะ
ทีมนักแสดงและผู้จัดละครนะคะ
คุณอ้อมพิยดาค่ะจากละครแค้นรักสลับชะตา

เพราะสี่เมษายนที่ผ่านมามีการจัดเลี้ยงปิดกล้อง

นักดนตรีที่ไปเล่นในงานปิดกล้องอะ ติดโควิด โอ้ยแล้วผลตรวจรอบแรกออกมาแล้วนะคะ ค่ะ เอ้า

ทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องกักตัวต่อแหละ

ก็คือโรงพยาบาลเต็ม เขาบอกว่าถ้าใครจะไปตรวจโควิดตอนนี้ ใช่

คุณอ้อมบอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลเต็ม
ก็เลยผู้จัดการของดาราสาวกัจจังจิรันทร

แล้วก็อัปเดตเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีรถพยาบาล

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปโรงพยาบาลไม่ได้

คือคุณกัจจังติดตั้งแต่วันอังคารแล้วอะค่ะ
แต่ว่าจนวันนี้ผู้จัดการต้องมาโพสต์บอกว่าเนี่ย

โพสต์บอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลมันเต็ม

แต่ก็ยังไม่มีรถโรงพยาบาลมารับกัสจังสักที
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือสามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลได้เรียบร้อยแล้วนะคะที่